ข่าวหนึ่งเมื่อวานนี้หนุ่มนักแสดงตัวประกอบที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะฮะ
คือเขาโด่งดังไงรู้ไหมครับคือมันเป็นคลิปที่เขามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนี่ยฮะ
มีหลายคลิปออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเพศสัมพันธ์กันในสระว่ายน้ำในครัวหรือว่าในห้องนอนหรือว่าแบบสวิงกิ้ง
คือที่ดังเนี่ยไม่ได้ดังผลงานด้านการแสดงแต่เป็นเรื่องของคลิปแบบนี้
ใช่ครับเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อวานหนุ่มนักแสดงตัวประกอบคนนี้เขาแจ้งความ
บอกว่าถูกปล่อยคลิปนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจหลังจากที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนแล้วเรียบร้อย
ก็คือการปล่อยคลิปเริ่มต้นมันเริ่มมาจากตัวเขาเองที่เป็นคนปล่อยให้กับกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า
ซึ่งแม้เขาอ้างว่าจะปล่อยให้กับกลุ่มเพื่อนในกลุ่มเล็กก็ตามแต่มันถูกเผยแพร่ออกมาแล้ว
อาจจะผิดเรื่องของพรบคอมเนี่ยนะครับเมฆคนนี้คือใครเมฆคนนี้คือใครเนี่ยคนในโลกโซเชียลตามหา
แล้วก็บอกหาวาบหาวาบอะไรนะคุณอะไรคือหาวับ
คือไปเปิดวาร์ปดูว่าสรุปคือใครใช่เพราะว่าพอเป็นข่าวมาคือดิฉันก็สงสัยไง
ก็ไปเสิร์ชเมฆมิตรใหม่ เออเมฆมิตรใหม่เมฆลายสักเมฆสวินกิ้งนะ
เพราะว่าจากผลงานในโลกโซเชียลที่แบบเป็นคลิปโป๊คลิปมีเพศสัมพันธ์กันนะฮะ
เมื่อวานนี้นายเมฆหรือว่านายภูวพัฒน์อายุสามสิบสี่ปี
เข้าพบตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาธิกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.

และเป็นคนถ่ายคลิปลามกอนาจารย์ที่มีการส่งต่อกันจริง

เพื่อแชร์กันดูในกลุ่มไลน์เพื่อนสนิท

เสร็จแล้วก็จะส่งทั้งคลิปของเขาแล้วก็คลิปของเพื่อน
ทีนี้ตัวเขาถูกออกจากกลุ่มคือถูกดีดออก

มันถูกเผยแพร่ไปยังไงมีความเคลื่อนไหวของคลิปเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากเขาใช่ไหม
ที่เขาปล่อยคลิปของเขาออกมาให้กลุ่มเพื่อนสนิทได้ดูกันนะฮะ
แล้วก็มันมีหลายคลิปเหลือเกินนะฮะน่าจะประมาณหกอะ
ใช่แล้วคือเขาคบกับแฟนสาวเป็นแฟนสาวชาวไต้หวัน

ทีนี้คือเขาก็บอกกับแฟนสาวนี่แหละว่าแบบเออ
เราอยากให้แบบกิจกรรมทางเพศของเรามีอะไรแปลกใหม่ไหม
คือสวิงกิ้งแหละใช่แล้วเขาก็บอกว่าไปชวนคนอื่นมาด้วยดีไหม
ซึ่งแฟนสาวก็ตกลงยินยอม
เรื่องนี้ไม่ได้เป็นการบังคับใจอันนี้คือที่เมฆเขาบอกนะคะ
แล้วก็ที่เขาไปมีในที่อื่นล่ะคุณ
กับแฟนสาวเขาทุกคนหรือเปล่าไม่รู้
ในครัวในสระว่ายน้ำอะไรของเขาเนี่ยนะครับ

ที่ผมเห็นตอนนี้มีหกคลิปครับผม หกคลิปถ่ายเองหมดเลย
ใช่ครับ เป็นคนเผยแพร่ลง อ่า
ผมแชร์กันในกลุ่มในไลน์กลุ่มครับ

คลิปแรกก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าคลิปคลิปล่าสุดนี้มันมันหลุดออกไป
เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับก็ก็อยากให้น้องๆไม่อย่าทำตามนะครับผม
แต่ตามว่ามันสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ คนที่คอมเมนต์ อะไรก็ถ้ายังไม่รู้ความจริงอะไรก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์
เพราะว่ามันทำให้ผมเสียหายนะครับผมวันนี้ผมก็มาคุยกับทางตำรวจแล้วก็ ทุกอย่างก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ไม่มีอะไร
ที่เขาเครียดเพราะอะไรรู้ไหมคือแฟนสาวเขาส่งลิงก์มาให้ดู
บอกว่าเนี่ยดูสิมีคนเอาไปแปะตามที่นู่นที่นี่แรกเขาก็ไล่ลบนะเป็นร้อยลิง
คุณลบไม่ไหวหรอกมันแปะกระจายไปหมดแล้วเนี่ย ทั้งทวิต เตอร์ทั้งอะไรต่างๆนานาคุณ ใช่ถูกต้องค่ะ
คือเราไม่ได้ส่งเสริมนะให้เข้าไปดูแต่ว่าเรื่องราวของเขาในโลกโซเชียลมันก็ดังเหมือนกัน
เพราะคนตามหาเขาในคลิปเขาอาจจะมีอะไรที่แบบโอ้เซ็กซี่อะไรของเขาเยอะแยะเลยนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอภูมิกับการสามปอทในฐานะรองโฆษกปอทบอกว่า
เรื่องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเมฆเป็นเพียงการเชิญมาสอบถาม
นายเมฆไม่ได้เป็นผู้นำไปเผยแพร่จึงยังไม่พบความผิด
แต่ฝากเตือนว่าใครที่นึกสนุกอย่าคิดอยากดังข้ามคืนด้วยวิธีนี้
ขอให้อย่าทำเพราะผิดศิลธรรมนะครับ
ส่วนคนโพสต์คนแชร์จะมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับ
ก็ต้องดูกันนะฮะว่าตัวเมฆเองที่เขาเป็นคนปล่อยตั้งแต่ต้นเนี่ย

เมื่อวานเรียกมาสอบถามข้อมูลก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ

และเคยแสดงเป็นตัวประกอบในละครโทรทัศน์ชื่อฟ้ามีตา
แต่ก็ไม่มีผู้รู้จักมากนักนะครับ
กระทั่งมีคลิปหลุดนายเมฆได้รับการติดต่อจากผู้สร้างภาพยนตร์

ก็สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะผิดหรือเปล่านะครับ